ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเริ่มเห็นหลายจังหวัดที่ออกมาตรการโดยคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัด
ในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้าโดยเฉพาะสิ่งที่ทำได้ก็คือ
การที่จะจำกัดเรื่องของเวลาแล้วก็พื้นที่ในการที่คนจะออกมารวมตัวกัน
อย่างเรื่องของร้านสะดวกซื้อเนี่ยหลายจังหวัดเขาก็กำหนดเวลาแล้วว่า
คุณเปิดได้ถึงเท่านี้ถึงเวลานี้ต้องปิด
อย่างนี้อุดรธานีเนี่ยพอเข้าสู่ห้าทุ่มไปแล้วเนี่ยปิดเลย
ใช่ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะ อ่าเพราะว่าที่ผ่านมาแล้ว
คือบางทีกลางวันเนี่ยออกมาได้ทำงานอันนี้เราก็ไม่ว่ากัน
ทำงานใช่ไหมใครไม่จำเป็นก็อยู่บ้านแต่กลางคืนเนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานแล้ว
บางทียังออกมารวมตัวกันเขาก็เลยต้องปิดนะฮะล่าสุด
ผู้ราชการจังหวัดนนทบุรีนายสุจินชัยชุมศักดิ์นะฮะ
ได้ออกคำสั่งให้ร้านสะดวกซื้อทั้งหมดในจังหวัดนนทบุรี
ท่านที่อยู่ที่นนทบุรีนะครับ ร้านสะดวกซื้อจะปิดตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีห้านะฮะ
ก็คือเปิดตีห้าไปถึงห้าทุ่ม หลังจากนั้นก็ปิดนะฮะ
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่พรุ่งนี้สามสิบเอ็ดมีนาคมเป็นต้นไป
หลังจากพบว่ายังมีประชาชนบางกลุ่มมีพฤติกรรมออกมารวมตัวกัน
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อออกมาซื้อของซื้อของ
จนทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ อีกแนวทางหนึ่งนะครับ
ทางจังหวัดนนทบุรีก็คือจะแยกกลุ่มผู้สูงอายุออกมาดูแลเป็นพิเศษด้วย
ตอนนี้ใช้บุคลากรไปตรวจสอบพบว่ามีจำนวนผู้สูงอายุ
ในพื้นที่นนทบุรีเกือบสองแสนคนโดยได้เรียกประชุมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เพื่อจัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับผู้สูงอายุทั้งหมดเข้ามาดูแลแล้ว
จากนี้ยังมีการวางแผนรับมือถ้าหากเกิดวิกฤตเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ
โดยมีการแพร่เชื้อจนลุกลามเป็นจำนวนมากก็เตรียมพร้อมที่จะซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม
อย่างเช่นเครื่องช่วยหายใจเครื่องฟอกไตชุดและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้เพียงพอต่อความต้องการ
หากเกิดเหตุฉุกเฉิน ทีนี้ค่ะสำหรับงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นก็ได้รับความร่วมมือจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี
มอบเงินช่วยเหลือ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ เทศบาลนครนนทบุรี ยี่สิบห้า ล้านบาท
และเทศบาลนครปากเกร็ด ยี่สิบห้า ล้านบาท รวมแล้ว หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ
คือนนทบุรีเองก็เพิ่งมีผู้เสียชีวิตค่ะ
ไปสนามมวยลุมพินีมาแล้วก็ไม่แจ้งข้อมูล ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะก็เลยมาเสียชีวิตตอนหลังก็มาทราบกันแต่ก็ไปมาหลายที่แล้ว
ทีนี้เขาเลยต้องคุมเข้มกันเลยตอนนี้ นะคะ